เที่ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่า

ใช่ค่ะเราพูดถึงผ้าสิ้นเนี่ยนะ
หลายจังหวัดก็จะมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
อย่างสุโขทัยค่ะคุณผู้ชมก็มีผ้าสิ้นทอมือนะคะ
ที่เรียกว่าสวยงามเก๋ไก่ไม่แพ้ใคร
และที่สำคัญเจ้าของร้านผ้าสิ้นอัญชันโบราณ
เขามีไอเดียด้วยการซื้อผ้าสิ้นแถมงอบค่ะ
ซื้อผ้าซื้อเสื้อซื้ออะไรพวกนี้แถมหมวก

ผ้าสิ้นทอมือของชาวไทยพวนบ้านหาดเซี่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

แล้วก็นี่ออกมาแต่งแล้วสวยงามแบบนี้เลย
ทั้งเสื้อหม้อห้อมทั้งผ้าสิ้นใส่กับงอบแล้วโอ้โหโดดเด่นสะดุดตา
ใครมาก็ชอบค่ะซื้อไปเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
คือราคาเนี่ยไม่แพงนะคุณเริ่มแค่ สองร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาท
เนื้อผ้าดีสีสวยนะคะและที่สำคัญนี่คือ
มันเป็นเหมือนเครื่องแต่งกายประจำชุมชน
หาเซี่ยวเขาใส่ผ้าสิ้นกันจนเป็นภาพคุ้นตานะคะ
เรียกว่าความนิยมมากขึ้นยอดซื้อก็มากขึ้นด้วยนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนักท่องเที่ยวน้อยยอดก็เลยซื้อน้อย
เอาล่ะทำยังไงล่ะทีนี้ร้านอัญชันผ้าโบราณ
ค่ะ ซื้อสิ้นแถมงอบ ซื้อไปก็ได้ใส่คู่กันสวยงาม นะคะ ถูก ต้องค่ะ โดยร้านนี้เนี่ยเขาซื้องอบมาจากชาวบ้านในราคาใบละ แปดสิบ บาท กัน ฝนได้ด้วย ค่ะ ถูกต้อง
ก็ถือว่ามาเป็นของสมนาคุณนะคะให้กับลูกค้า

คือเป็นการช่วยเหลือชุมชนนะคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาทอผ้าสิ้นกัน
แล้วก็ทำงอบไว้ใช้เวลาหน้าฝน
เวลาไปไร่ไปนาก็จะใช้งอบอยู่แล้ว
เป็นผุดไอเดียมาว่าเราใส่ผ้าสิ้นแล้วก็ใส่งอบไปนา
เป็นการแถมให้แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนด้วยค่ะ นี่เห็นไหม นี่เป็นไงล่ะ
คือได้เท่าทุนแต่ก็ยอม
ใช่อยากจะให้ลูกค้าอยากให้นักท่องเที่ยวได้อนุรักษ์ผ้าไทยไปด้วย
แล้วก็สืบสารตำนานสืบสารการแต่งกายของชาวบ้านหาดเซี่ยวแบบนี้ไปนาน
และที่สำคัญก็คือเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคุณ
ดิฉันจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีผ้าขาวม้าเหมือนกันนะคะ
ผ้าขาวม้าก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันของที่นี่นี่แหละ

แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยเป็นผ้าขาวม้าลายช้าง
เออก็เป็นของขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ